คุณผู้ชมไปว่ามีคนคนนึงหล่อกล้าวใจจนทำให้แจ๊กกะรีนนี่นะ
ใจเซเทไปเทมาเสียศูนย์อยู่เหมือนกัน
แต่บอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่พระเอกแต่เป็นนางเอกใหม่ดาวิกาคนนี้
เนี่ยดูลุคนี้ของน้องใหม่หลายคนบอกโอ้โหหล่อเข้าใจ
คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปร่วมยินดีกับน้องใหม่ก่อน
ใหม่ดาวิกาได้รับรางวัลสิทธิ์เก่ายอดเยี่ยมด้านศิลปะวัฒนธรรม
จากวิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูพูดผิดที่ไหนหล่อกล้าวใจมาก
ใหม่ดาวิกาใส่สูตรผูกไทยมานะคะทำเอาแบบว่าต้องขอใช้คำนี้
คุณพี่เขาเขียนมาเองพี่กระเทยพี่กระเทยแจ๊กกะลีนนี่นะคะ
เสียอาการคือสัมภาษณ์น้องใหม่ไปก็เขินไปเกาหูเกาคางนะฮะ
น้องใหม่มาลูกนี้ก็เท่ดีเหมือนกันน้องใหม่บอกว่าทำการบ้านมา
คือทางมหาวิทยาลัยนี้นะอยากจะให้แต่งตัวแบบชุดเรียบร้อย
น้องก็เลยไปค้นชุดสูตรจากกุชชี่มานี่คือไปค้นมาแบบแกล้งเลยนะ
ชี่เป็นไซส์ผู้ชายจริงด้วยนะน้องบอกใส่แล้วหลวมมาก
ถึงขั้นที่น้องใหม่เนี่ยนะใช้เชือกมัดเอวเอาไว้อะไรกางเกงมันจะหลุดเอานะ
เทคนิคเทคนิค ถูกต้องส่วนลุคเท่ที่เห็นไปเนี่ย
รวมไปถึงเวลาที่น้องใหม่ถ่ายแบบในลุคแบบว่าบอยหน่อย
ก็มาจากอินเนอร์ข้างในค่ะที่อยากให้ดูแมน
ซึ่งฟิตแบ็คก็คือแฟนคลับก็คือกรี๊ดหนักมาก
ถึงขั้นอยากให้น้องใหม่เนี่ยนะยกคำนี้ให้เลย
เธอก็เป็นหลัวแห่งชาติได้เหมือนกันนะ

ซึ่งอันไหนที่แฟนชื่นชอบน้องใหม่ดาวิของเราก็ไม่ติดค่ะ
เพราะเอาจริงคุณผู้ชมลุคนี้แนวนี้พี่เต๋อเขาก็ชอบเหมือนกันนะคะ
มาถูกทางนะเนี่ยนะดาวิกา
แต่ว่าวันนี้มาในลุคกล้าวใจมาก

ทุกคนพี่แจ๊คเขินอะพี่แจ๊คบอกว่าพี่แจ๊คเขิน
เขาบอกให้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ใส่สูตร
ดาวีก็เลยแบบเออถามแบบหากุชชี่ที่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สูตรสูตรกุชชี่ตอนนี้สวยก็จะเป็นคอลเลคชันที่เป็นแบบของผู้ชายหน่อย
นี่ มัดไว้เลยอะ มัดไว้เลยเพราะใส่ไม่ได้กางเกงมันใหญ่มากอ๋อก็อาจจะมีแบบมัดไว้นิดนึง
คนงงว่าแบบตกลงนี่คือเป็นเป็นผัวเหรอหรือเป็นผัวเหรอหรือยังไงหรือว่า

แฟนคลับก็จะบอกแบบคอมเมนต์กันมาเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าแบบได้อยู่นะถ้าเป็นธอมอะไรอย่างนี้
เฮ้ยจะมาแนวหลัวซะแล้วไม่เบา
เอาแบบว่านานเจอทีดีกว่าจะได้แบบกรี๊ดกราดนะคะ
ได้ดูมีสีสัน น้องใหม่เป็นแบบสวยเหมือนเดิมแหละดีแล้ว
ส่วนเรื่องเรียนต่อปริญญาเอกว่าไงใหม่บอกว่าพักก่อน
เพราะว่าอะไรคว้าปริญญาโทมาหมาดปีที่แล้วเองพี่

เหนื่อยกับการทำงานไปเรียนไปอยู่ด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทางมหาวิทยาลัยมีอะไรให้น้องใหม่
เก่าคนนี้รับใช้เรียกตอนไหน
ดาวิบอกพร้อมรับทราบปฏิบัติเลย
เพราะว่าอาจารย์แล้วก็เพื่อนที่นี่น่ารัก
ประหนึ่งว่าเป็นครอบครัวของน้องใหม่เหมือนกันค่ะ
คือที่นี่เป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของดาวี
เพราะว่าดาวิอยู่ที่นี่นานมากกว่าจะเรียนจบค่ะ

น่าจะไม่มีเวลาถ่ายละครอยู่

เก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรหลังจากนี้รันวงการละครละครซีรีส์ต้องกลับมาแบบคึกคักอีกทีนึงนะ
เดี๋ยวรอดูผลงานของน้องใหม่กันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ